ไปที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ที่เขาพบว่ามีเด็กแฝด

ใช่ไหมมีเยอะแยะแต่เด็กแฝดที่นี่ดูสิครับ
๑๒๒คู่แล้ว

เยอะขนาดนี้ คุณจำแนกกันยัง ไงฮะ สี่ ห้า
เยอะจริงอยู่ที่นี่ครับโรงเรียนอนุบาลตรังตำบลทัพเที่ยง
อำเภอเมืองจังหวัดตรังเขาบอกว่าเป็นแชมป์เลยนะ
ในการมีนักเรียนที่เป็นคู่ฝาแฝด
แฝดผู้ชายแฝดผู้หญิงแล้วก็แฝดชายหญิง
อยู่ในโรงเรียนมากติดต่อกัน
หลายปีแล้วเขาบอกกันแบบนี้นะครับ

อยู่ในโรงเรียนเดียวกันที่จังหวัดตรังนี่แหละครับ
ไปถามคุณครูคนนี้คุณครูอตินุษย์สันเกียรติกุล
ก็เล่าว่าเด็กแฝดในโรงเรียนเนี่ย
ตอนนี้ก็มีประมาณสักยี่สิบกว่าคู่ได้นะครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกมีทั้งแฝดชายแฝดหญิง

มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงปฐมศึกษาปีที่หกครับ
ซึ่งจากการร่วมกิจกรรมงานวิวาใต้สมุทรในปีที่ผ่านมา
พบว่าคู่แฝดจากโรงเรียนอนุบาลตรังมีจำนวนเยอะจริง

เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงปฐมศึกษาปีที่หก
ทั้งหมดทั้งมวลในโรงเรียนมีกันสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คน
แล้วก็มีบุคลากรรวมไปถึงคุณครูเนี่ยนะอยู่ในโรงเรียนนี้สักประมาณร้อยกว่าคนในการดูแล นะครับ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าในอดีตทางโรงเรียนเคยมีแฝดเนี่ยนะแค่สักประมาณสามคนได้
แต่ตอนนี้มีเยอะ แล้วเขามีแฝดสามด้วย โอ้โหไม่ได้มีแฝดสองนะมีแฝดสามอีกต่างหาก
นั่นคือในอดีตนะครับ นั่นน่ะสิแต่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่มีเด็กแฝดอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเยอะ แยกออกไหมเนี่ย
เนื่องจากทางโรงเรียนเขาดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงการศึกษา
ซึ่งก็กำหนดให้นักเรียนในช่วงหลังที่จะจับสลากเข้าเรียนนะครับ
เนี่ยเวลาเขาจะเข้าโรงเรียนเขาจะไปจับสลากกัน คือคนหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์จับสลากได้หนึ่งใบ ค่ะอืม หนึ่ง
จะได้เรียนหรือไม่ได้เรียนก็ว่ากันไปแต่เด็กแฝดเนี่ยนะครับคู่นึงเนี่ยเขามีสิทธิ์จับได้แค่ครั้งเดียว
ก็คือถ้าได้ได้เข้าคู่เลย ใช่ ถ้าไม่ได้ก็เชิญไปเรียนที่อื่นทั้งคู่
ก็คือไม่อยากแยก ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นพอจับปุ๊บเนี่ยก็พอเป็นเด็กแฝดอีกคนไม่ต้องจับแล้วครับ
รักจังเลยอะ ได้เรียนด้วยกันไปเลยมันทำให้ในโรงเรียนนี้เนี่ยก็เลยรวบรวมเด็กแฝดเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
นี่แหละครับทางโรงเรียนก็มีนักเรียนคู่แฝดนั่นแหละอย่างที่บอกประถมศึกษาที่สองแล้วก็ประถมศึกษาปีที่สี่อู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะครับ ค่ะ
ตัดผมเหมือนกันด้วยนะ คุณชนะ คุณเนี่ยมีน้องชายฝาแฝด ยังไง ใช่ใช่ใช่ใช่
ใช่คือไม่ใช่เป็นแฝดผมนะผมไม่มีคนเดียวหน้าแบบนี้
คุณไม่น่าจะมีอีกคนแล้วคนเดียวที่ฉันก็
ปล่อยให้คุณเป็นโดดเด่นเป็นของคุณคนเดียวไปพอแต่คุณมีน้อย
มีแฝดใช่มีน้องชายเป็นแฝดกัน

ใช่ดิฉันนึกออกแล้วหล่อกว่าคุณมากเลยค่ะ
คุณมีน้องชายที่หน้าตาดีถึงสองคนคุณไม่น่าเป็นพี่
โอ้เรื่องของแฝดเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ที่มันไม่ได้เกิดได้ง่ายด้วยนะมันก็มีแฝดหญิงแฝดชาย
ชายหญิงอย่างที่เห็นไปนี่แหละ
เวลาแบบเด็กแฝดอยู่ด้วยกันเขาจะน่ารักดีแต่งตัวเหมือนกัน
โดยเฉพาะเด็กปฐมแบบนี้ค่ะ ลองโตขึ้นมาสิครับ
ทำไมคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้อง ก็น่ารักเหมือนเดิมน่ารักน่ารักน่ารักน่ารักเรื่องราวดีๆมีมานำเสนอแบบนี้